คุณผู้ชมครับจะเดือนแล้วนะครับถ้ายี่สิบสี่มีนาคมจะครบเดือนแล้ว
สำหรับการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะฮะความคืบหน้าของคดีก็ใน
ความรู้สึกของคนที่ติดตามคดีก็อาจจะคิดว่าไม่ค่อยคืบแต่เมื่อวานนี้
ตำรวจเนี่ยเขาเอาเรือออกไปจำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปทำเหมือนกันเหมือนเดิมแต่คราวนี้ใช้ตำรวจ
ตำรวจผู้ชายก็เอาให้เหมือนผู้ชายบนเรือตำรวจผู้หญิงก็เอาให้เหมือนผู้หญิงบนเรือ
เดี๋ยวนะ แม่บอกว่าตำรวจรวบรวมสำนวนคดีใกล้เสร็จแล้ว
นี่คือมาจำลองใหม่ มาจำลองอีกรอบเหรอ ก็ ผมเดาว่าเขาเอาข้อทักท้วงจากนิติเวช
เกี่ยวกับเรื่องรอยบาดแผลเรื่องอะไรแบบนี้ มาทำกันอีกครั้งหนึ่ง
ไงหมอพรทิพย์ถึงบอกไงว่าคุณไม่ดูสภาพบัตรแผลของศพก่อน
ดูสภาพศพก่อนตั้งแต่แรกแล้วค่อยไปหาหลักฐาน
ทำงานแบบบูรณาการเชื่อมโยงกันอะ ก็บูรณาการมันจมน้ำไปด้วยไง
จำไม่ได้เหรอ นี่ทำตามแล้วนะ ทำตามแล้ว นี่ทำตามแล้วใช่ไหม ค่ะ
เมื่อวานนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรี

ทบุรีไปจำลองเหตุการณ์บนเรือ
สปีดโบ๊ทนี่นี่ลำนี้ลำนี้นะ

สงสัยเกี่ยวกับบาดแผลที่ขาขวาของคุณแตงโม
การจำลองครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นการจำลองการนั่งปัสสาวะของคุณแตงโม
ให้ตำรวจผู้ชายแสดงแทนแซนนะฮะ
ที่อยู่ในท่านอนนะครับนอนท้ายเรือ
แล้วก็ใช้ตำรวจหญิงที่มีส่วนสูงมีน้ำหนักใกล้เคียงเท่า
กับคุณแตงโมเนี่ยแสดงเป็นคุณแตงโมเลย
แล้วให้ทำท่านั่งปัสสาวะที่ท้ายเรือ
โดยจับขาของคุณแซนไว้แล้วก็ลุกขึ้น
ใช้เวลาทำแบบนี้ลุกขึ้นลุกลงล่องไปล่องมา
อยู่ประมาณสักชั่วโมงนึงได้ จากนั้นนะ
ตำรวจก็เอาเรือลำเกิดเหตุออกจากอู่จอดเรือครับ
ล่องออกไปในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มีเรืออีกลำขับตามไป
เพื่อจำลองเหตุการณ์จริงมุ่งหน้าไปทางอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีโดยใช้ตำรวจชายและตำรวจหญิง
ที่มีน้ำหนักและส่วนสูงใกล้เคียงกับทุกคนบนเรือ
ไม่ว่าจะใกล้เคียงปอใกล้เคียงโรเบิร์ต
ใกล้เคียงจ๊อปและใกล้เคียงกระติกไปลงเรือไป ไปจำลองตำแหน่งครับ
ที่ทุกคนอยู่บนเรือเนี่ยตามผังที่คุณผู้ชมเห็นภาพซ้ายมือนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุคุณตังโมตกน้ำจะได้คำนวณสิน้ำหนักมันเป็นยังไง
ความเร็วมันเป็นยังไงในการขับเรือวันเกิดเหตุนั้นน่ะ
คือแผ่นป้ายสีแดงเนี่ยตรงนั้นเนี่ยท้ายเรือมันจมน้ำไหม
สามารถไปนั่งปัสสาวะได้จริงหรือเปล่า ซึ่งตำรวจบอกว่า
การทดลองพอจะมีคำตอบแล้วแต่เรายังไม่รู้ อ้าว
เออเขายังไม่บอกออกมา เขารู้กันแล้ว ครับ
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนสอบสวนครับเอาซากหมูสดหนึ่งตัว
เอาขึ้นไปทำอะไรอะ เอาขึ้นไปทำอะไรบนเรือ
ไปทดลองว่าถ้าโดนใบพัดแล้วลอยมันจะเป็นยังไง อ่านะฮะ อ๋อ
บาดแผลที่พบมันจะใกล้เคียงกับบาดแผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโมไหม
เพื่อหาสาเหตุว่าตกจากเรือในลักษณะใดจึงเกิดบาดแผลได้
โดยใช้เวลาทดสอบตรงนี้โอ้โหอันนี้นานกว่าสองชั่วโมงเนี่ย
นะฮะซึ่งหลังการทดลองนะครับตำรวจได้คำตอบแล้วเช่นกัน
ว่าบาดแผลเกิดขึ้นจากใบพัดเรือหรือไม่ ยัง แล้วบอกไหมฮะ เออ
เดี๋ยววันปิดคดีได้รู้โดยสภาพบาดแผลของคุณแตงโมนะ
คุณผู้ชมนะเป็นบาดแผลฉีกขาดค่อนข้างเรียบที่ต้นขาขวา
ดูขนาดดูขนาดหน่อยขนาดนี้น่าสนใจด้านในกว้างเจ็ดเซนติเมตร
ยาวยี่สิบหกเซนติเมตรหนึ่งไม้บรรทัดของลูกผมมันยาวสามสิบเซนติเมตรนะ
อืม ยาวเกือบไม้บรรทัดเลยนะ มุมแผลด้านบนด้านล่างลึกหนึ่งเซนครึ่งนะฮะ
แล้วแผลเนี่ยตรงกลางแผลลึกเท่าไหร่รู้ไหมลึกที่สุดสี่เซนครึ่ง
สี่เซนครึ่ง ค่ะเออแล้วลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อพบว่ารอยแผลฉีกขาดเป็นบางส่วนฮะ
อันนี้ก็สิ่งที่เขาทำกันเมื่อวานครับตำรวจไปจำลองเหตุการณ์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะคะ ว่าบาดแผลเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ ครับ